ใครที่ชอบทานกะเพราต้องลองดูนะฮะ
เขาบอกว่ากะเพราที่นี่ไม่ธรรมดาจุดเด่น
เรื่องของการท้าทายในการกิน
เป็นกะเพราล้มควายเลยนะ
ไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่เขาเปรียบเปลยให้ฟัง

ติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
สวัสดีค่ะ เบญจวีศรีสุทธวรทัศน์นะคะ
เจ้าของร้านชัยเมธเหล่าริมทางค่ะ
ถ้าเป็นจานธรรมดานะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท
คือกะเพราไก่แล้วก็กะเพราหมูย่อ
แต่ถ้าเป็นกะเพราหมูหมูกรอบอะไรอย่างนี้

เนื้อแองกัสกุ้งปูอยู่ที่จานละ
สิบ บาท

แต่พอมารอบสุดท้าย
มันนิ่งมากแล้วมันก็ดิ่งลงอะไรอย่างนี้

ให้ ยอดมันกลับมาขายได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยเริ่มหาว่าเออที่ร้านเรามีเมนูอะไรที่ลูกค้าชอบ
ที่พอจะเอามาต่อยอดได้
เราก็เลยมองว่าเออกะเพราลูกค้าชอบ
เราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราเอามาทำเป็นล้มไฟ
แต่เป็นกะเพราถาดยักษ์ดีกว่า
ราคากะเพราล้มควายจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ

ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นล้มควายหมูสับ

ว่าจะเป็นคละรวมกันก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วก็จะมีล้มควายเนื้อแองกัส
แล้วก็ล้มควายกุ้งสด
อย่างนี้สามารถคละได้เหมือนกันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซึ่งทั้งหมูแล้วก็เนื้อกุ้งเนี่ย

แต่ว่าถ้าเป็นล้มควายปูร้านเราจะขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อันนี้ร่วมเราไม่รับร่วม challenge
เริ่มแรกที่เริ่มทำกะเพราล้มควาย challenge ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนตอนแรกตอนที่คิดว่าเราจะทำกะเพราถาดกัน
พี่ชัยเมฆก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีให้เหมือนเป็นที่รู้จัก
เพราะว่ากะเพราถาดทุกที่ก็มีอยู่แล้ว
เราก็เลยว่าอ่าถ้างั้นเราลองดูไหมว่าปริมาณขนาดนี้

มันน่าจะประมาณสิบนาที

ภายในสิบนาทีทานฟรีนะคะสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ ทานหมดทันเวลานะคะถาดนี้ทานฟรีเลยค่ะ ค่ะ
แสตอบรับของกะเพราล้มควายก็ดีค่ะ

ดีแบบที่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
ตอนแรกเหมือนเราก็คิดว่าเออเราลองดูว่า
จะมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้
ให้น้องแถวนักศึกษาที่อยู่แถวนี้
หรือว่าแบบลูกค้าที่เดินทางมาสะดวก
ก็ต้องขอบคุณมากจริงค่ะ
พิกัดร้านนะคะจะอยู่ที่
ซอยแจ้งวัฒนาปากเกร็ดสิบเก้าค่ะ
จุดสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้ามกับ

ตรงเข้ามาเรื่อยๆ สังเกตจากเซเว่นนะคะ
ร้านเราจะอยู่ตรงเซเว่นที่สองค่ะ
ร้านเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ
เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม

ถ้ามีอะไรเนี่ยจะอัปเดตทางสองช่องทางนี้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากถามรายละเอียดอะไร
สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า เก้า หก ศูนย์

กะเพราล้มควายรอผู้พิชิตทุกคนอยู่นะคะ
เฮ้ยผมชอบแนวคิดเขานะ

เอาถาดชามยักษ์มาวางแล้วชาเลนส์เลย
ท้าทายสิบนาทีทานให้หมด

ในภาพเห็นมีคนทำได้ประมาณสัก

ฉันว่ามีคนทำได้แหละแต่มันใหญ่มากจริงนะ
เห็นทีมงานบอกว่าบางคนหกนาทีหมดนะ

คุณชนะไปดีกว่าอยากรู้ว่าคุณกี่นาที